ท่องเที่ยวเป็นพระเอกเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศครับ
วันนี้หน่วยงานที่กำกับดูแลเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.
อยู่ภายใต้การกำกับดูแลการกำหนดทิศทางของนายยุทธศักดิ์สุพศร
ต้องบอกว่าคุณยุทธศักดิ์นั้นเป็นคนแรกที่เป็นผู้ว่าคนนอกครั้งแรกในรอบ ห้าสิบห้า ปี
มีการกำหนดเป้าหมายตัวเองไว้ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
กระตุ้นให้ทุกคนนั้นคิดแบบเอกชนคิดเร็วทำเร็วนะครับ
แล้วก็ต้องอยู่ในกรอบระเบียบวินัยเหมือนระบบราชการนะครับ
ด้วยความที่ทำงานกับองค์กรเรื่องของการท่องเที่ยวก็ชอบซึมซับเรื่องของการท่องเที่ยวเข้าไป
ชอบการท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจโดยเฉพาะเรื่องของการไปยังดินแดนถิ่นอีสานครับ
ติดตามพร้อมกันกับถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
ยุทธศักดิ์สุภสรถือเป็นบุคคลภายนอกของทททคนแรกในรอบ ห้าสิบห้า ปี
ที่ได้รับเลือกให้เข้ามาบริหารองค์กรแห่งนี้
วิธีคิดและสไตล์การทำงานที่ตั้งเป้าหมายไว้สูงและดีกับทุกคน ได้มาจากเบ้าหลอมคุณภาพ
อย่างดรสมคิตจาตุศรีพิทักษ์และคุณพ่อ
คือสำหรับคุณพ่อผมนะครับคุณพ่อก็รับราชการมาตลอดชีวิตนะครับ
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นผู้ว่าการจังหวัดก่อนที่จะมารวมตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะครับ
สิ่งที่พ่อพูดเสมอเนี่ยพ่อพูดเสมอว่าดีเท่านั้นที่พ่อต้องการ นะครับ
ฟังดูแล้วมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่มัน เอ่อมองไม่เห็นภาพนะครับ
แต่จริงสุดท้ายแล้ว คนเราต้องการอะไร เช่นเราบอกว่าคนนี้เป็นยังไง
บอกคนนั้นดี คนนั้นเป็นยังไงเอาคนนี้ดี
นั้นเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยการทำงานทั้งชีวิตส่วนตัวชีวิตงาน
ขอให้รับการยอมรับจากผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้อง
ยอมรับทั้งเรื่องการทำงานยอมรับในเรื่องการนับถืออะไรก็แล้วแต่ว่าเป็นคนดี
สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยพ่อถึงพยายามที่จะปลูกฝังนะครับ
ส่วนท่านรองนายกรัฐมนตรีดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นั้นเนี่ย
สิ่งที่ผมเรียนรู้จากท่านคือว่าการทำงานที่มองเป้าหมายให้สูงเอาไว้
พยายามไปให้ถึง มันเป็นความท้าทาย มันเป็นสิ่งที่จะต้องทำให้ได้
ผมก็พยายามเอามาใช้ที่นี่ว่า ถ้าเราทำเกินอย่างที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ย
มันก็ดีกับประเทศมันดีกับทททใช่ไหมนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยท่าน ท่านก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยนะครับต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่าย
เราไม่มีใครที่จะสามารถที่จะเป็นพระเอกคนเดียวได้

อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้จากท่านครับ
สิ่งที่ท้าทายสำหรับยุทธศักดิ์คือต้องบริหารความเสี่ยงจากความไม่แน่นอน
เพราะมีปัจจัยหลายอย่างที่อาจทำให้แผนงานไม่เป็นไปตามหวัง
ปัจจัยภายในและภายนอก
แต่เป้าหมายสูงสุดที่ต้องทำให้ได้
นั่นคือพัฒนาท่องเที่ยวไทยให้สมดุลและมีคุณภาพอย่างยั่งยืน
ในแง่ของการชักจูงให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย
ผมคิดว่าจะมีความสมดุลมากขึ้น
ปัจจุบันนี้เราค่อนข้างจะพึ่งพากับตลาดต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ
แต่ขณะเดียวกันตลาดต่างประเทศนั้นเป็นตลาดที่มีความหวั่นไหวจากเหตุการณ์ต่างๆ
ที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเราพยายามจะสร้างความเข้มแข็งจากภายใน

ประเทศไทยจะมีการเติบโตเรื่องการเดินทางในประเทศเพิ่มมากขึ้น
นะครับ อันที่สองนะครับโครงสร้างนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ
จะต้องมีความเป็นคุณภาพมากขึ้น
เราเองคงไม่ได้ต้องการแค่นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาอย่างเดียว
แต่ต้องการการจับจ่ายใช้สอย นะครับที่เกิดผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากขึ้น
ประเด็นต่อมารายได้ที่เกิดขึ้นเหล่านั้น
จะต้องมีการกระจายอย่างทั่วถึงนะครับกับทุกภาคส่วนในประเทศไทย

ประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของตัวองค์กรททเอง
ผมอยากเห็นองค์กรทททนั้นเป็นระดับโลก
นะครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยตัวเลขรายได้ที่เราสร้างขึ้นมา

นั้นองค์กรก็ต้องเคลื่อนไปทิศทางเดียวกัน

คนของทต้องต้องสามารถจะแข่งขันกับหน่วยงานต่างๆได้ทั่วโลก

คือการสวมบทบาทเป็นนักเดินทาง
ท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ พร้อมกับทำงานไปในตัว

คือพลังสร้างสรรค์ที่นำมาต่อยอดในงานได้เป็นอย่างดี
จริงแล้วเนี่ยคนทททเนี่ยผมต้องเรียนว่าวันวันหยุด

นั้นเพราะว่าเรายังมีปัญหาความไม่สมดุลในเชิงเวลาอยู่เหมือนกัน

คนไทยเวลานึกอะไรจะออกก็จะไปทะเล
แต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกได้เนี่ยผมเองผมผมชอบทางทางภาคอีสาน

ในของความ เอ่อ เขาเรียกนะวัฒนธรรมความเป็นอยู่
นะครับน้ำจิตน้ำใจของคนอีสานเองอาจจะถูกจริตกับผมมากกว่า
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมันทำให้ประวัตินึกไปถึงเรื่องราวในอดีต

เราเคยเล่นอยู่ตรงนี้สมัยก่อนเนี่ยไฟมันไม่มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทีวียังเปิดไม่ติดทันทีเนี่ยนะครับมันก็ทำให้คิดถึงเรื่องเก่าๆในอดีตเหมือนกัน
ภารกิจหน้าที่ที่ไม่หยุดนิ่ง
บวกกับความท้าทายของตัวเลขเป้าหมายรายได้
ของการท่องเที่ยวในประเทศ ซึ่งต้องแตะหลักล้านล้านบาท
ทำให้ชีวิตของยุทธศักดิ์ต้องแบกรับแรงกดดันมากมาย
สิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตสมดุลและสงบได้
คือธรรมะที่เน้นทางสายกลาง
จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย
ก็คือความ เดินสายกลาง
นะครับ คือจะต้องไม่ใช่ว่าไปทิศทางใดทิศทางหนึ่ง
นะครับแน่นอนเวลาทำงานเต็มที่

ไม่ว่าจะเป็นภรรยาลูกหรือครอบครัวที่ทุกคนเนี่ย

โดยที่งานไม่เสียชีวิตครอบครัวก็ต้องดีด้วย
ผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมพยายามยึดหลัก
ชีวิตต้องสมดุลทั้งชีวิตงานและชีวิตครอบครัวครับ พีรวัตร อัธนาค รายงาน